อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการแต่งตัวนี้อยากจะบอกไว้คุณผู้ชม
เบิร์ตมีปัญหากับการแต่งตัว

กางเกงลายแปลกๆเสื้อก็เป็นรูปอารา เล่บ้างเป็นอะไรไม่รู้กระชากไวมาก อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
หนุ่มคนนี้มีปัญหากับการแต่งตัวเหมือนกันฮะ
โอ้ยน้ำก็หนัก กางเกงก็หลุดอีก

นี่มันลงถึงเข่าแล้วนะ มันไม่ใช่แค่สะโพกแล้วนะ
แต่ก่อนเรียกกางเกงหลุดตูดใช่ไหม

ถ้าลืมถ้าลืมเข็มขัด
มีผมว่ามีแล้วมัดเป็นเชือกฟางไป

แพ็คน้ำก็ต้องวางทิ้งไว้นะมาดึงกางเกงก่อนนะครับ
แล้วนี่คือเขาบอกแล้วนะว่าทางร้านกล้องวงจรปิดทางร้านใช่ไหม

ลูกค้าให้เอามาลงลูกค้าแบบไม่ได้อะไร